ที่หนึ่งที่จังหวัดนครราชศรีมา
คือช่วงนี้ฝนมันเริ่มตกมันทำให้ต้นไสเนี่ยนะคะ
กำลังผลิยอดแตกใบออกมาสวยงามมากเลย
แล้วก็แผ่กิ่งก้านสาขากว้างใหญ่สวยงาม
เรากำลังพูดถึงอุทยานไสงามที่อำเภอพิมาย
จังหวัดนครราชศรีมาค่ะคุณผู้ชม

ให้ดูบรรยากาศโดยรวมก่อนนี่เป็นไง

พอเข้าสู่ช่วงฤดูฝน
ต้นไสงามก็จะแตกใบแล้วก็แผ่กิ่งก้านสาขาแบบนี้ล่ะคุณผู้ชม

ก็เรียกว่ากำลังเชิญชวนให้คุณผู้ชมมาท่องเที่ยวกันแหละ
แล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่ไปมาสะดวกด้วย
ก็คือบริเวณโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาทุ่งสำริด
อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
ก็มีพื้นที่กว้างเกือบสองไร่เลยนะคะ

พบว่าต้นไสเหล่านี้มีอายุกว่าสามร้อยห้าสิบปีเลยนะคะ
คือโดยอุทยานไสงามเนี่ย
เริ่มเป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงนับตั้งแต่สมเด็จพระศรี
พัชรินทราบรมราชนีนาฏในรัชกาลที่ห้า

ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ นู่นล่ะค่ะ
และได้พระราชทานนามสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ว่าไสงาม
อ่าแล้วก็เห็นต้นไสเนี่ยย้อยออกมาสวยงามมากเลยนะคะ
แล้วก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวจนถึงปัจจุบัน
นอกจากความร่มรื่นสวยงามตามแบบธรรมชาติสร้างสรรค์มาแล้วเนี่ยนะคะ

สายหมู่สายความเชื่อสายศักดิ์สิทธิ์เนี่ยต้องมาเลย
เพราะว่ามีสารเจ้าแม่ไสงาม
ซึ่งเป็นสารศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวให้ความเคารพนับถือด้วย

แล้วก็ด้านข้างของศาลนี้นะคะคุณผู้ชมจะเห็นเรือนวิบุญลักษณ์

ใครที่อยากจะไปสักการะสารเจ้าแม่ไสงาม
ไปชมต้นไสสวยแบบนี้

แนะนำเลยว่าที่นี่เป็นอีกหนึ่งที่เที่ยวที่พักผ่อนในช่วงของฝนตกแบบนี้

โทรสอบถามการท่องเที่ยวจังหวัดนครราชศรีมาได้เลย

นี่แหละครับทิ้งหมายเลขโทรศัพท์เอาไว้ให้ติดตาม
แล้วก็สามารถโทรไปสอบถามข้อมูลกันได้นะครับ

ที่ท่องเที่ยวนี่มีเยอะจริงเลยนะครับ